ปัจจุบันนี้เขามีมิจฉาชีพในการนำอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่สามารถช่วยคุณ
ถ้าติดแล้วจะประหยัดเงินได้เท่านี้เท่านี้ก็มีการไปโพสต์

สิฮะคือล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถประหยัดได้จริงครับ
การไฟฟ้านครหลวงจึงออกมาพิสูจน์ให้เห็น

พร้อมย้ำได้ว่าอุปกรณ์เหล่านี้เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายด้วย

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนสาธิต
อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าที่พ่อค้าแม่ค้า
นำมาหลอกลวงว่าสามารถประหยัดไฟได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ
และโพสต์ขายในสื่อสังคมออนไลน์
โดยผลการทดสอบพบว่าไม่สามารถประหยัดไฟได้จริง
อีกทั้งยังอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วย
เพราะผลิตจากอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน
เสี่ยงระเบิดสูงหากเสียบพ่วงต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้านานเกินไป
กฟนยืนยันด้วยว่าอุปกรณ์ประหยัดไฟสำหรับบ้านไม่มีจริง
พร้อมกับเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อคำโฆษณา
หลังประชาชนจำนวนมากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพมาแล้วหลายราย
สินค้าประเภทเครื่องประหยัดไฟที่หลอกลวงเนี่ยมันมันไม่มีอยู่จริง
อย่าพยายามไปซื้อมาใช้เลย
สำหรับ ชาวบ้านทั่วไปหรือบ้านอยู่อาศัยเนี่ย
เราเราไม่สามารถประหยัดด้วยเครื่องพวกนี้ได้
อย่างที่ทดสอบให้เห็นก็จะเห็นว่า
บางกรณีเนี่ยทำให้กระแสไฟฟ้าขึ้นมา
ทำให้ค่าพลังงานขึ้นมานิดหนึ่งด้วยซ้ำไป
กฟนแนะนำวิธีประหยัดไฟฟ้าที่เหมาะสมที่สุด

คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้า
โดยเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเฉพาะเวลาที่ต้องการใช้งาน

รวมถึงปรับค่าการทำงานให้เหมาะสม
โดยเฉพาะอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศ
ไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบหก องศาเซลเซียส

เปลี่ยนไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง
หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้รับฉลากอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน